ครั้งที่มีการจัดการเลือกตั้งก็จะมีสำนักนั้นสำนักนี้ไปทำโพลนั้นโพลนี้กันบ้าง

แต่คำถามคือโพลมันชี้วัดได้มากน้อยแค่ไหน

ช่วงของการเลือกตั้งเขามีข้อห้ามอย่างไรบ้าง
เรื่องของการทำโพลเพราะมีกฎหมายระบุชัดเจน
ไปเรียนรู้พร้อมกันกับไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งครับ
การสำรวจความเห็นของประชาชนหรือโพล
ดูเหมือนจะเป็นของคู่กันในช่วงการเลือกตั้ง
โพลหรือการวิจัยเชิงสำรวจเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล

ได้แก่ความคิดเห็นพฤติกรรมและข้อเท็จจริงที่จับต้องได้
ผ่านระเบียบวิธีวิจัยเชิงสำรวจและหลักสถิติ
แต่สำหรับโพลสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับการเลือกตั้ง

ซึ่งผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญพยายามแบ่งโพลออกตามคุณภาพ
เช่น โพลดี โพลที่แย่ และโพลที่น่ารังเกียจ
ซึ่งก็คือโพลที่ไม่ได้ใช้หลักวิชาการ
ไม่มีระเบียบวิธีวิจัยเชิงสำรวจและหลักสถิติ
หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นการเต้าข้อมูลขึ้นเอง
เมื่อใกล้เลือกตั้งอาจจะทำติดต่อกัน สามถึงห้า วัน
เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงต่างก่อนวันเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นการจัดทำโพลขึ้นในวันเลือกตั้ง
โดยทำการสอบถามผู้ที่เพิ่งออกมาจากคูหาเลือกตั้ง
ในวันที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อแสดงผลการเลือกตั้งในภาพรวม
ก่อนที่จะมีการนับคะแนนเลือกตั้งจริง
การเลือกตั้งครั้งนี้กกต.ไม่ได้ออกกฎห้ามทำโพล
เพียงแต่มีข้อห้ามว่าห้ามเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลโพล
ในช่วงระหว่างเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง
จนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนคือ สิบเจ็ด นาฬิกา
หากโพลสำนักใดละเมิดข้อห้ามการเผยแพร่ผลโพล
ในช่วงเวลาดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เรื่องของโพลก็มีลักษณะคล้ายๆกับทุกครั้งสำหรับการเลือกตั้ง